เมื่อถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว

หากไปรับที่สำนักจ่ายสลากที่สนามบินน้ำนะคะ

เสียค่าอากรสแตมไม่แพงด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากคุณชนะรัฐโภคะธนวัฒน์ค่ะ
ทันทีที่ประตูห้องของสำนักจ่ายรางวัล

ผู้โชคดีที่ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

รับเงินรางวัลมากเป็นพิเศษ

ยิ่งงวดนี้นะคะงวดสิบหกเมษาสลากออกวันเสาร์อะค่ะ

เป็นวันที่คนผู้มาขอรับเงินมาติดต่อ
ขอรับเงินเป็นจำนวนมากค่ะ
จะมีสำนักจากจะมีงาน รักษาความปลอดภัย
รปภดูแลทุกทุกทุกทุกมุมของสถานที่นะคะ
ของของทุกจุดในเป็นในที่เป็นพื้นที่เสี่ยงค่ะ
รับรองถึงความปลอดภัยค่ะรับรองค่ะ
หลังจากตรวจสอบจนแน่ใจแล้วว่าสลากของเราถูกรางวัล
สิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมคือใบสลากที่ถูกรางวัล

หรือจะใช้บัตรแสดงตนที่หน่วยงานราชการออกให้ก็ได้ค่ะ
เพื่อเป็นหลักฐานในการมาขอรับเงินรางวัล
โดยสลากที่ถูกรางวัลนั้นจะมีอายุเพียงสองปี
หลังจากวันออกรางวัลสลากค่ะ
ทางสำนักงานจ่ายรางวัลจะเปิดให้ประชาชนมารับรางวัลได้

ยกเว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
ซึ่งหลังจากเข้าไปในบริเวณห้องจ่ายสลากแล้ว
ขั้นตอนแรกต้องไปติดต่อที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์
เพื่อรับใบคำขอรับเงินรางวัลก่อนค่ะ
จากนั้นกรอกชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชน
ที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อย
ที่สำคัญต้องอย่าลืมเซ็นชื่อหลังใบสลาก
ถูกรางวัลทุกใบด้วยนะคะ

และกรอกข้อมูลในใบคำขอรับเงินรางวัลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็อย่าลืมตรวจสอบว่าเรากรอกข้อมูลครบถ้วน
หลังจากนั้นเราก็จะไปกดบัตรคิวเพื่อรอรับเงินรางวัลกันค่ะ หลังจากรับบัตรคิวเรียบร้อยแล้วก็นั่งรอเรียกคิวค่ะ ถึงแม้คนจะหนาแน่นไปสักนิด แต่ใช้เวลารอเชิญ หมายเลข
เพราะที่นี่มีเคาน์เตอร์ให้บริการประชาชนถึง สามสิบ เคาน์เตอร์
เมื่อได้ยินเสียงประกาศเลขลำดับคิวของเราแล้ว
นำหลักฐานที่เตรียมมาพร้อมบัตรคิว
ไปรับเงินรางวัลที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
โดยต้องชำระค่าอากรสแตมในอัตรา หนึ่ง บาท
ของเงินรางวัลทุก สองร้อย บาท
ยกตัวอย่างหากถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว สองพัน บาท
จะต้องจ่ายค่าอากร สิบ บาทค่ะ
ซึ่งผู้โชคดีที่มาใช้บริการ
ต่างชื่นชมในความสะดวกรวดเร็วของการรับรางวัล
ที่สำนักงานสลากสนามบินน้ำค่ะ

มาถึงก็แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที
ถึงแม้ว่าวันนี้คนจะเยอะก็ตาม
เพราะว่าพนักงานบริการเยอะมากค่ะ
สะดวกดีถ้ามาแบบนี้
สำหรับการจ่ายเงินรางวัลมูลค่าไม่เกิน สองหมื่น บาท

แต่หากเกินกว่านั้นจะจ่ายเป็นเช็คเงินสดแทนค่ะ
ซึ่งขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาที
ก็สามารถรับเงินรางวัลกลับไปชื่นชมที่บ้านได้แล้วค่ะ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน